อันนี้หนึ่งต้ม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

ไม่ต้องงงไม่ต้องงง

อันนี้คือ๑จานที่คุณคุณค่อยอยู่ด้านข้างข้างนั้น

มีปัญหาเนี่ย ที่จะมีปัญหา

อะ Извините. โอเค
เอานะเอาดูเอา Okay, put your right hand first. Put this one down. Okay, put here.
อันนี้คือ๑จานที่คุณคุณค่อยอยู่ด้านข้างข้างนั้น

ก็เลยจะใช้แค่มือขวา

แสดงว่าขาออก

อันนี้คือ๑จานที่คุณคุณค่อยอยู่ด้านข้างข้างนั้น

อะไรครับ

เหตุให้ได้เข้ามา
ในประเทศไทยได้นะครับ ระบบ
ระบบ พี บิก เนี่ยระบบ biometric เป็นการตรวจ
สอบทางชีวภาพ การตรวจสอบ
เอกลักษณ์อัตตะของบุคคลนะครับ

เปลี่ยนพาสปอร์ตแต่ด้วยการที่พิมพ์
นิ้วมือท่านสังเกตเห็นไหมครับว่าทีม
นิ้วมือสิบนิ้วเนี่ยลายนิ้วมือคน
เรานี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับใบหน้า
เนี่ยถึงจะไปเปลี่ยนใบหน้านะครับ
แต่ว่าเรามีรูปภาพมีมีภาพถ่าย
ที่จะเปรียบเทียบไปนะหรือคุณจะไปทำ
ยกรรมมาก็สามารถสแกนใบหน้า
ได้นะครับ ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม